คุณผู้ชมคะเกิดเรื่องดราม่ากับลำไยหายทองคำแล้วค่ะ
ว่าเธอนั้นค่อนข้างจะลุคเซ็กซี่ไง
มาใส่ฮียาฟเนี่ยมันค่อนข้างจะดูแบบไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะคุณ
เพราะว่าเครื่องแต่งกายดังกล่าวเนี่ยก็เป็นของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีค่ะจึงได้ติดต่อไปยังลำไยหายทองคำเลย

แต่เนื่องจากเมื่อคืนนี้ค่ะนักร้องสาวนั้นติดขึ้นคอนเสิร์ตที่เกาะสมุย
ผู้จัดการส่วนตัวก็เลยเป็นผู้ชี้แจงแทนค่ะ

ภาพดังกล่าวนะคะเป็นภาพตอนที่ลำไยหายทองคำ
ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศบาเรน

ซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายมุสลิม
ได้พานักร้องสาวไปเที่ยวชมสถาปัตยกรรมแห่งหนึ่ง

โดยสถานที่แห่งนั้นนะคะมีกฎระเบียบก็คือ

รวมถึงล้างเท้าก่อนเข้าไปด้านในด้วย

ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสถาปัตยกรรมแห่งนั้นด้วยนั่นแหละ
จึงได้จัดหาชุดตามในภาพที่เห็นเลย

ซึ่งหลังจากที่ทราบว่ามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นค่ะ

โดยยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกิน
หรือว่าดูหมินศาสนาอิสลามแต่อย่างใดนะ
พร้อมกับฝากคำขอโทษมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สถานที่แห่งนั้น เป็นคนแนะนำให้ เราทำว่า ในกรณีที่ ค่ะ ค่ะ
เราจะเข้าไปชมนะนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะไม่
ไม่ใช่แต่ว่าลำไยหรือพี่แอนทุกคนที่เข้าไปเขาก็จะ เอ่อไม่คุมเหมือนกันสถานที่แห่งนั้น แอนไม่รู้ว่าจะใช้ทำ

เพราะว่าบาเรนเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม

ทั้งหญิงทั้งชายต้องแต่งกายค่อนข้างสุภาพเรียบร้อย

ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสรุธเลาะวิถี
ผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการอิสลาม
และอารับศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
และท่านนะคะยังเป็นรองประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหา
กรณีหญิงสาวที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
แต่งกายแบบสตรีมุสลิมนั้นสามารถทำได้
แต่ทั้งนี้ค่ะต้องอยู่ในกิริยาอาการสำรวม
โดยจากที่เห็นในภาพของนักร้องสาวนะ

ก็คือเคลียร์กันไปประเด็นที่หลายคนอาจจะมองว่า
น้องเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่า
เคลียร์ชัดนะคะว่าน้องไม่ได้แต่งกายคลุมฮิยาปขึ้นคอนเสิร์ต
เพียงแต่ว่าแต่งตัวให้ร้อยเข้ากับสถานที่ก็เท่านั้นเอง